กาญจนบุรีครับมีการสกัดจับเหมือนกันแต่อันนี้ไม่ใช่ยาเสพติดคุณผู้ชมฮะ
แรงงานต่างด้าวแล้วเป็นร้อยคนนะคุณผู้ชมจะขนมาทีนี้
หลังจากที่พวกเขาเนี่ยหลบหนีไปซ่อนในป่าละเมาะ
แล้วก็ในไร่มันสำปะหลังพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
ทั้งหมดใน เก้าสิบหก คนคุณผู้ชม แบ่งเป็นผู้ชาย หกสิบ ผู้หญิง สามสิบ
มีเด็กเล็กด้วยสามคนจะเห็นว่าบางคนก็กระเตงเด็กมาด้วยนะฮะ
การจับกลุ่มครั้งนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขารับแจ้งมาจากสายข่าวอีกทีหนึ่งว่า
มีรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ มันจะเป็นลายกราฟฟิตี้สีเหลืองนะครับ
ลักลอบขนแรงงานจำนวนมากเขาก็เลยวิทยุแจ้งให้สกัดจับกัน
แต่ก็รออยู่นานสองนานเจ้าหน้าที่ก็ไม่เห็นรถต้องสงสัยเลย
ก็เลยย้อนกลับไปดูอ้าวรถพ่วงไปติดลมคุณผู้ชม
ก็เลยต้องถอดตัวพ่วงออกนี่ฮะเมื่อสักครู่เนี่ยถอดตัวพ่วงออกมาแล้ว
เจ้าหน้าที่คุมตัวคนขับไว้ได้ก่อนส่วนแรงงานต่างด้าวไม่อยู่แล้วฮะ
ไม่อยู่บนรถบรรทุกแล้วเพราะว่าพากันวิ่งหลบหนีไปซ่อนในป่าไร่มันสำปะหลัง
เจ้าหน้าที่ก็ใช้ไม้อ่อน เกลี้ยกล่อมอยู่ออกมานะออกมานะสุดท้ายก็ยอมเดินออกมามอบตัวกันหมดครับ
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังไปเจอรถกระบะสีขาวจอดอยู่ด้วยคันหนึ่งเอ๊ะมันเกี่ยวข้องอะไรกันกระบะอีซูซุคันนี้

แรงงานทั้งหมดนี้เดินทางมาจากเมียนมาครับ
เข้ามาตามช่องทางธรรมชาติด้านอำเภอสังขระบุรี
จะเดินทางไปทำงานในพื้นที่สามจังหวัดก็คือ
พิษณุโลกปฐุมธานีและก็ระยอง
ขบวนการนี้มีนายหน้าแน่นอนครับนายหน้าเนี่ยเขาจัดแบ่งเป็นกลุ่มคุณผู้ชม
แล้วเขาจะใช้เชือกผูกข้อมือนี่นี่อย่างคนนี้ออกสีส้มหน่อย
ก็จะทำเป็นแต่ละสีแต่ละสีเพื่อแสดงจุดหมายที่จะไปที่มันต่างกันครับ
บางคนไป พิษณุโลกบางคนไปปทุมธานีบางคนไประยองอ๋อ
ทั้งหมดเนี่ยแรงงานทั้งหมดสารภาพเลยนะเออพวกเขาต้องเสียค่าหัว
ก็ราคาที่เราเคยรายงานไปแหละ สองหมื่นห้าถึงสามหมื่น บาทต่อหัวครับอืม
แต่ว่าพวกเขาจะจ่ายเมื่อไปถึงที่หมายแล้วเท่านั้น
เบื้องต้นคนขับรถพ่วงก็โดนแจ้งข้อหาให้การช่วยเหลือซ่อนเร้นนำพาด้วยประการใดๆ
เพื่อให้คนต่างด้าวเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรไทยครับ ค่ะ